คุณผู้ชมครับเปลี่ยนอารมณ์ไปดูเรื่องของการช่วยเหลือสัตว์กันหน่อยนะครับ
ไม่ว่าจะสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ยังไงก็ต้องช่วยเหลือกัน

ไปดูเนี่ยฮะหนูน้อยคนหนึ่ง
โอ้โหไปช่วยชีวิตกับเจ้าจิ้งจกที่มันพลาด

หนู ทำยัง

บางคนไม่ชอบไม่ว่ากันแต่เรื่องของเรื่องหัวมันติดอยู่ในรูแบบนี้
นี่แหละครับเด็กชายคนหนึ่งเด็กชายเกียรติเฉลิมจำปาทองอายุสิบปี
เป็นชาวตำบลบ้านพระจังหวัดปราจินบุรีน้องเล่าว่านี่นี่รูนี้เลย
ไม่ใช่รูไหนครับคุณนักข่าวครับรูนี้นะครับที่ผมถ่ายเอาไว้
คือผมเนี่ยฮะไปทานอาหารมาแล้วก็เกิดปวดท้อง
จึงเดินไปเข้าห้องน้ำในขณะที่กำลังนั่งอยู่บนชักโครก
ก็ไปเห็นจิ้งจกตัวนี้นั่งติดเนี่ยหัวมันติดรูอยู่ตรงกำแพง
น้องก็บอกว่าตอนแรกคิดว่ามันตายแล้ว
แต่ที่ไหนได้พอเอามือไปสะกิดมันยังดุกดิกดุกดิกบอกฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตาย หัวติดรูเอาเอาตัวออกมาหน่อย ช่วยฉันด้วย
ทีนี้ทำไง น้องก็รีบไปบอกพ่อเลย นี่นี่มันดุกดิกมัน ดุกดิก อ๋อโอ้นี่ไงนี่ไง มันพยายามดึงหัวมันออกมาเองด้วย อ้าวพอไปบอกพ่อพ่อก็มาช่วยดูแล้วก็ เนี่ย ครับ ช่วยมันออกมาจนสำเร็จครับ สรุปเอ๊ะมันตั้งใจติดหรือมัน เอ้ยเฮ้ย ออกได้แล้ว

ใจคุณมันไม่ได้เลยอะถ้าเป็นดิฉันไปแล้วไม่ไหว

เขาบอกแบบนี้ว่าทุกชีวิตมีคุณค่าไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่นะครับ
มีโอกาสช่วยเหลือก็ช่วยเหลือกันแบบนี้ก็ดีครับ